คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
เมื่อสงสัยเราหาคำตอบ เคลียร์คัด ชัดเจน ใน The Answer ไทยรัฐออนไลน์ สวัสดีค่ะ มาติดตาม The Answer กันเช่นเคยนะคะ ถ้าว่ากระแสในไทยแล้วค่ะ คำคำนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเป็นที่สนใจมากเท่าไหร่นะคะ สำหรับพาสปอร์ตวัคซีน ที่ถึงแม้ก่อนหน้านี้ค่ะ หมอหนูอนุทินชาญวีรกูลจะหยิบมาถือโชว์
แต่คนนะคะก็ยังไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่ค่ะแตกต่างกับในต่างประเทศเลยนะคะ
ที่มีการดีเบตกันอย่างร้อนแรงเลยทีเดียวทั้งทางโทรทัศน์แล้วก็ออนไลน์ค่ะ
มาเอ่ยถึงสักหน่อยค่ะ คำถามสั้นๆก็คือ พาสปอร์ตวัคซีน เราควรมีมันใช่หรือไม่
ถ้าคิดแบบง่ายนะคะวัคซีนที่มีอยู่หลายตัวนี้ค่ะจะคุ้มครองให้ประชากรโลกของเรา
รอดพ้นจากไวรัสโควิด สิบเก้า แล้วก็จะช่วยให้การผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์เป็นไปได้เร็วขึ้นค่ะ
ซึ่งการที่เราจะมีสมุดปกเหลืองเล่มเล็กๆนี้นะคะ เพื่อยืนยันว่า โอเค ฉันฉีดวัคซีนแล้วนะ
มันก็น่าสนใจไม่น้อยใช่หรือไม่คะ หรือหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยยุ่งยาก
แต่จริงๆแล้วค่ะ พาสปอร์ตวัคซีนนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะ เคยเกิดขึ้นมาแล้ว
แล้วก็บางที่นะคะก็ยังมีการใช้อยู่เพียงคนละรูปแบบเท่านั้นเองค่ะ
อย่างถ้าจะไปซาอุดิอาระเบียนะคะ คุณก็ต้องได้รับการยืนยันว่าฉันน่ะฉีดวัคซีนไข้กาฬหลังแอ่นมาแล้วนะ
ถึงจะสามารถเข้าประเทศนี้ได้ค่ะ
แล้วเพราะอะไรถึงต้องฉีดวัคซีนก่อนเข้าประเทศนะคะ
คำตอบก็แค่เพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นๆค่ะต้องมาติดเชื้อจากคุณที่อาจเป็นพาหะนั่นเองค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะก็คงคิดกันว่าก็ไม่น่าใช่เรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรจนต้องมีการดีเบต
แต่กับบางคนค่ะเขาคิดมากกว่านี้
เพราะในความรู้สึกของพวกเขานะคะ มองว่าทุกคนควรเลือกได้ว่าจะฉีดวัคซีนหรือไม่
ซีนนะคะที่เป็นการบีบบังคับไกลๆค่ะ
ให้ทุกคนต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนว่าโควิด สิบเก้า นะคะ
มีอาการป่วยเพียงเล็กน้อยถ้าเทียบกับโรคอื่นๆแล้ว
ต่อให้ได้รับเชื้อมาก็จะทนทุกข์กับความยุ่งยากในการใช้ชีวิตแค่แป๊บเดียว
อีกทั้งไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนหรือไม่ก็ตามนะคะ
ก็ไม่ควรต้องรับผลกระทบจากการอนุญาตให้เข้าร่วมการรวมกลุ่มขนาดใหญ่แบบสาธารณะ
หรือเข้าเป็นหนึ่งในฝูงชนที่ช้อปปิ้งมอลล์
ในบาร์ไปจนถึงการเดินทางด้วยเครื่องบิน
เพราะว่าการเลือกที่จะฉีดวัคซีนหรือไม่เป็นสิทธิ์ของพวกเขาค่ะ
ถ้ามองในมุมการฉีดวัคซีนเป็นทางเลือกที่เป็นสิทธิ์ของเราก็เป็นเหตุผลที่พอจะสนับสนุนได้นะคะ
ในการคัดค้านการบังคับใช้พาสปอร์ตวัคซีนนี้
เพราะอย่าลืมว่าบางคนค่ะไม่สามารถฉีดวัคซีนได้เนื่องด้วยเหตุผลทางสุขภาพ
แน่นอนค่ะว่าพวกเขาเหล่านี้ก็ไม่ควรถูกแบ่งแยกเช่นกัน
แต่ในความเป็นจริงค่ะรัฐบาลแต่ละประเทศนะคะ
ล้วนต้องการให้ประชาชนของตนเองนั้นได้รับการฉีดวัคซีนได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้

แต่ทุกคนที่ฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยจะได้รับพาสปอร์ตวัคซีน
ในการแจ้งว่าคุณได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว หนึ่ง หรือ สอง โดสค่ะ

หากคุณเลือกว่าจะไม่ฉีดวัคซีนเด็ดขาด
ซึ่งนั่นไม่รวมเหตุผลทางการแพทย์นะคะ

มันไม่ได้ส่งผลกระทบกับแค่ตัวคนคนเดียวค่ะ
แต่จะกระทบกับทุกคนรอบตัวคุณด้วย
ซึ่งการที่คุณได้รับการยืนยันนะคะว่า
คุณฉีดวัคซีนป้องกันโรคก่อนเดินทางแล้ว
ไม่ได้เป็นแค่ความคิดเพ้อฝันในนิยายค่ะ
ถ้าลองเทียบกับกรณีการเดินทางเข้าอเมริกาใต้

คุณต้องได้รับการยืนยันว่าคุณนั้นฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้เหลืองเรียบร้อยแล้ว
ถึงจะได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปในพื้นที่ค่ะ
แต่การเดินทางนะคะก็ไม่ใช่เหตุผลเดียวที่ทุกคนจำเป็นต้องมีใบรับรอง
หรือพาสปอร์ตวัคซีนเพื่อยืนยันว่าฉันฉีดวัคซีนแล้วนะ

หนึ่งในประเทศที่มีโครงการฉีดวัคซีนครอบคลุมและก็แข่งขันมากที่สุดในโลก
โดยมีการกำหนดเอาไว้นะคะว่าเด็กๆทุกคนค่ะจะต้องฉีดวัคซีนป้องกันโรคหัด
นั่นจึงไม่น่าแปลกใจเลยนะคะว่าทำไมสโลเวเนียถึงเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการฉีดวัคซีนสูงที่สุดในโลก
สโลวีเนียค่ะฉีดวัคซีนไปแล้ว หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสามสิบสี่ โดส
อัตราการฉีดวัคซีนอยู่ที่ สี่พันสามร้อยสิบสาม โดสต่อวันค่ะ
สโลเวเนียอาจต้องใช้เวลา ยี่สิบสอง เดือนค่ะ
ขณะที่การควบคุมโรคติดเชื้อด้วยวิธีฉีดวัคซีนเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่นั้นนะคะ
หลายๆคนก็คิดว่าเฮ้ยมันจำเป็นแค่ไหน ยกตัวอย่างค่ะโรคหัด
ในสหราชอาณาจักรนะคะมีความพยายามค่ะในการฉีดวัคซีนให้ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากร
ซึ่งนั่นค่ะในที่สุดหลังจากฉีดวัคซีนให้ประชากรอย่างเพียงพอแล้วนะคะ
ก็แทบจะไม่พบคนป่วยด้วยโรคนี้อีกเลยค่ะ
แถมการขยายพันธุ์นะคะก็ค่อยๆจางหายไปช่วยการควบคุมทำได้ง่ายขึ้นค่ะ
อีกข้อโต้แย้งหนึ่งของกลุ่มที่คัดค้านพาสปอร์ตวัคซีนนะคะ คือความกังวลที่ว่า
เจ้านี่ค่ะกำลังแชร์ข้อมูลทางการแพทย์ที่เป็นความลับของเราออกมา
แต่ก็มีการออกมาตอบแล้วก็ยืนยันในตอนหลังนะคะว่าวางใจได้
พาสปอร์ตวัคซีนไม่ได้เก็บข้อมูลพวกนี้เข้าไปในประวัติทางการแพทย์
แต่อย่างใดค่ะ เพราะพาสปอร์ตวัคซีนนั้นนะคะทำเพียงแค่
ติ๊กเครื่องหมายธรรมดาธรรมดาในการที่จะบอกว่าคุณได้รับการฉีดวัคซีน
แล้วเท่านั้นค่ะ โอเคว่านี่อาจไม่ใช่ทางเลือกที่ดีนักนะคะ
แต่อย่างน้อยค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในเส้นทางหลักที่จะทำให้เราผ่านพ้นไปได้
นั่นก็คือการฉีดวัคซีนจำนวนมากนั่นเองค่ะ หากลองมาคิดดูนะคะ
ถ้าพวกเขาหมายถึงว่าพวกเราเนี่ยจะสามารถกลับเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาที่มีการกำหนดเวลาและก็สถานที่แข่งเฉพาะ
มีเทศกาลดนตรีและการรวมกลุ่มทางสังคมขนาดใหญ่โดยปราศจากความเสี่ยงของการติดเชื้ออื่นๆ
ดังนั้นค่ะมันก็จำเป็นที่จะต้องหยิบพาสปอร์ตวัคซีนมาพิจารณา
แน่นอนว่ามีการยกเว้นใบรับรองสำหรับบางคนนะคะที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนด้วยเหตุผลทางการแพทย์ตามที่มีกฎเกณฑ์กำหนดค่ะ
สุดท้ายค่ะ นี่อาจเรียกเป็นข้อตกลงร่วมกันของทางเลือกที่จะไม่ฉีดวัคซีนว่า
คุณกำลังเลือกความเป็นไปได้ที่จะเสี่ยงติดเชื้อไวรัสอันตรายและนำพาความอันตรายนั้นนะคะ
ส่งต่อไปยังคนอื่นๆรวมถึงมีโอกาสค่ะที่จะทำให้มาตรการล็อกดาวน์ยืดยาวขึ้นไปอีก
นั่นคือผลลัพธ์นะคะที่จะบอกได้ว่าเราไม่ได้อาศัยอยู่ในไซโลค่ะ
หรือหลุมใต้ดินส่วนตัวเพียงลำพัง แต่เราอาศัยอยู่ในสังคมที่ทางเลือกของเรามีผลต่อคนอื่นด้วย
เพราะหากมีคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนไปเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคมขนาดใหญ่นะคะ
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะว่าพวกเขามีความเสี่ยงที่จะนำเชื้อไวรัสไปส่งต่อให้กับคนอื่นๆ
ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนหรือไม่สามารถฉีดวัคซีนได้ นาทีนี้ค่ะ
แต่ณเวลานี้ค่ะหากจะนำมาใช้เพื่อป้องกันความเสี่ยงในสถานการณ์เฉพาะหน้าตอนนี้นะคะ
ก็น่าสนใจที่จะหยิบมาใช้ค่ะ
ส่วนเมื่อพ้นวิกฤตนี้ไปแล้วจะหยุดใช้
หรือมีการปรับเกณฑ์ใหม่อย่างไร